ท่านผู้ชมครับก็ดูเรื่องที่เชียงใหม่อีกสักเรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
เพราะว่ามีจ้าวาดวัดแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่เนี่ย
ร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีมา
ท่านบอกว่าโอ้โหช่วยหน่อยเถอะเพราะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนี่ฮะ
บุกเข้ามางัดตู้หยอดเหรียญบริจาคในวัดนี่กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะครับ
มาเป็นแก๊งแบบนี้เลยเหรอคะ ถูกต้องครับมากลางคืนด้วย
แล้วที่เห็นเดินมาเนี่ยคุณอรัชพรเห็นไหมเห็น อะไรที่ยืนยืนอยู่ไหม สองสามสี่
นี่คือขุมนรกแดนนรก ไม่ได้แคร์เลย
อืมนี่มันมีกี่ขุมกี่ขุมเนี่ยมีอยู่แปดขุมเนี่ยมันเข้าไปทุกขุม
พวกนี้ฮะสี่ห้าคนนี้มางัดไปหมดเลยครับ โอ้โหกล้องวงจร โอ้โห

วัดแม่แก๊สน้อยหรือว่าวัดศรีดอนชัยป่าตึงงามที่หมู่ห้านะครับ
ตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่

ใช่เวลาใครไปเที่ยวที่วัดเนี่ย

มีเปรตมีโอ้โหคนที่ทำอะไรผิดแบบไหนจะโดนลงโทษยังไงในนรกกระภูมิใช่ไหมคะ

คือยังไงมันมืดเหรอคะมองไม่เห็นแล้วมั้ง

ดูสิยืนอยู่ไหนเห็นไหม เออนั่นน่ะ
ยมทูตยมบาอะไรเต็มไปหมดเห็นไหมฮะ

และนี่ผิดศีลข้อสองนะฮะ
ลักทรัพย์นะครับลักทรัพย์นี่ตกนรกนี่จะไปอยู่แดนที่ถูกขึงนอนกับแผ่นเหล็กร้อนแดง
แล้วก็เอาหวายเอาพวกนี้มาเขี้ยนมาโบยจนตัวขาด

คือต้องอยู่ซ้ำซ้ำแบบนั้นแล้วนี่รักทรัพย์ในวัดอีกนะ

แต่ว่าจะรอให้มันตายแล้วตกนรกก่อนหรือเปล่า

กันไปแล้วมันวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งเห็นไหม
นี่เห็นไหมฮะวิ่งหนีนรกมันวิ่งหนีนรก

นี่อุทยานนรกกระภูมินะครับ
จำลองแดนนรกเอาไว้แบบโอ้โหสมจริงมาก
ยมบาลยมทูตผีเปรตสูงเป็นสิบเมตร
คนปีนต้นงิ้วก็มีกระทะทองแดงก็มี

เห็นไหมนี่เห็นไหมเต็มไปหมดนะครับ
มีเครื่องทรมานคนที่ทำผิดตกนรก
เอาไว้เตือนสติให้ทำความดีละเว้นความชั่ว

ท่านพระครูวิสาจริยคุณเจ้าวาดวัดนะครับ

ที่ตะบนป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตีหนึ่งครึ่งของวันที่สิบเก้าพฤศจิกายน
ค่ะ คือทางวัดเนี่ยเจอปัญหานี้มาตลอด
มีคนเนี่ยบุกเข้ามางัดตู้หยอดเงินที่แดนนรกจำลองเนี่ยเป็นประจำนะฮะ
ก็เข้ามากลางคืนนี่แหละเนี่ยตู้อย่างเงี้ย
เห็นไหม นี่เห็นไหมฮะ โอ้โหนี่ไงงัดเป็นรูไปเลย
ก็ปรากฏว่าเจอจริงนะฮะวัยรุ่นเยาวชนนะฮะ

คือทางวัดเนี่ยก็ต้องหาเงินไปซ่อมอีก ใช่ค่ะ

กล้องวงจรปิดก็เห็นลักษณะท่าทางชัดอยู่

สงสัยต่อไปต้องทำเป็นแสงสีเสียงไหมคะ